ถ้าพูดถึงเรื่องของเทียนพรรษาก็ต้องไปกันล่ะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีที่นั่นเขาจัดได้ยิ่งใหญ่ตระการตาม

ใช่ค่ะก็สนุกสนานมากเลย
เอาล่ะพาไปเลยนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้การแกะเทียนพรรษาเนี่ยโอ้โหกำลังเร่งมือกันอย่างเต็มที่เลยครับ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
พระสงฆ์ชาวบ้านในชุมชนและนักเรียนนักศึกษา
พร้อมใจกันเร่งมือแกะสลักพิมพ์เทียนทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ทำกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ

หลับนอนสิปะโถแต่เขาเปลี่ยนเป็นกะกัน

นี่แหละครับก็เตรียมที่จะมาร่วมในขบวนแห่งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ปีนี้นะครับกำหนดชื่องานว่าฮีศรัทธาราชธานีแห่งเทียน

ปีนี้นะครับทางวัดแจ้งก็ได้จัดทำต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดใหญ่เลยนะครับ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ซึ่งก็ได้จัดทำพุทธประวัติมหาพระเวชสันดรชาดก

รวมขนาดของต้นเทียนวัดแจ้งมีความยาว สิบหก เมตร สูง สี่จุดห้า เมตร
แล้วก็มีลวดลายต่างสวยงามที่มาประดับบนต้นเทียนอีกด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการเพิ่มความวิจิตรการตาให้งานนี้มันยิ่งใหญ่อลังการ
สมกับที่เป็นงานของจังหวัดอุบลราชธานี
หัวหน้าช่างเทียนครับเขาก็บอกกับเราว่า
เสน่ห์และวัตถุประสงค์ในการจัดทำต้นเทียนภาษาของวัดแจ้ง
นอกจากจะจัดทำขึ้นเพื่อสืบสารงานประเพณีแห่เทียนพรรษาแล้ว ค่ะ
ยังเป็นการหล่อหลอมรวมใจสร้างความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชนวัดแจ้ง
และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะครับ
งานของเขานะครับเทศกาลแห่เทียนพรรษาก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ตั้งแต่แปดโมงเช้าบริเวณรอบทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
งานนี้เขาจัดยิ่งใหญ่อยู่แล้วปีที่แล้วเราก็ไปนะครับ
แล้วก็จะมีขบวนเทียนพรรษาของแต่ละวัดมาประชันความสวยงามกัน
ใช่ก็จะแบ่งเป็นประเภทเทียนที่แปะพิมพ์แล้วก็เทียนที่แกะสลัก
อย่างที่เห็นแบบนี้ก็คือแบบแปะพิมพ์
พวกเราที่เคยไปสัญจรอุบลราชธานีปีที่แล้วก็เคยไปนั่งแกะพิมพ์ด้วย
โอ้โหเห็นเลยว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าจะมีคนสอนเราแต่บางทีความประนีตเราไม่เท่าเขา
ใช่แต่ก็ถือว่า ตั้งใจ ทำ กันนะแต่ละคนนะ ต้อง ใช้ความ สามารถ มาก ใช่
เขาก็จะมีแบบพิมพ์เอาไว้ให้ใครไม่เคยทำไปลองทำดูไม่ยาก
สุดยอดจริงนะคะได้สืบสารประเพณีเก่าด้วย